คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้มาดูเหตุระทึก

กรณีที่มีการยิงกันค่ะบันลังศาลในจังหวัดจันทบุรีนะคะ
รายงานข่าวล่าสุดค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มีผู้เสียชีวิตสรุปคือสามรายด้วยกันนะคะ

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณสายนะคะ

ก็มีรายงานข่าวออกมาเป็นระลอกว่า
คนที่ลงมือก่อเหตุเนี่ยเป็นอดีตรองเจรตำรวจ
เกษียณอายุราชการอายุหกสิบเจ็ดปี
ชื่อว่าพลตำรวจตรีธารินจันทราทิพย์นะคะ
เป็นคนใช้อาวุธปืนกราดยิง
เข้าไปที่ขณะที่ศาลกำลังพิจารณาคดี
สร้างความแตกตื่นให้กับเจ้าหน้าที่
แล้วก็คนที่มารับฟังการพิจารณาคดี
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ศาลเขาก็เลยใช้อาวุธปืน
ยิงไปที่พลตำรวจตรีธารินคนที่ก่อเหตุ
สุดท้ายพลตำรวจตรีธารินได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็รายงานข่าวล่าสุดคือเสียชีวิตแล้วนะคะ ใช่ค่ะ

สำหรับรายชื่อผู้ที่เสียชีวิตมีดังนี้นะคะคุณผู้ชม
คนแรกก็คือนายบัญชาปรมีสนาพรเป็นโจทย์ค่ะ
คนที่สองนายวิจัยสุขรมเป็นทนายความ
คนที่สามพลตำรวจตรีธารินจันทราทิพย์นะคะ

คนแรกคือนางสุภาพรปารมีสนาพรเป็นภรรยาของนายบัญชา
คนที่สองคือนายวิชัยอุดมธนพัฒน์เป็นทนายความ
ขณะนี้ทั้งสองคนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุตำรวจไปตรวจสอบจุดเกิด
เหตุไปพบอาวุธปืนพกสั้นออโตเมติกยี่ห้อกล็อก
ขนาดจุดสี่ศูนย์ที่พลตำรวจตรีธารินเนี่ย
แอบนำเข้าไปในห้องพิจารณาคดีของศาล
เพื่อก่อเหตุยิงคู่กรณี
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐาน

โฆษกศาลยุติธรรมนายสุริยันหงวิลัย
ได้มีการออกหนังสือชี้แจงสักประมาณเก้าโมงเช้า
บอกว่าเกิดเหตุการณ์ยิงในห้องพิจารณาคดี
ที่สองของศาลจังหวัดจันทบุรี
มีการตรวจสอบคือตอนนั้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ถูกยิงเนี่ยคือห้ารายด้วยกันนะคะ
นายบัญชาปรณีสนาพรซึ่งเป็นโจทย์ที่สองนะคะ
ในฐานะทนายโจทย์ที่สองและสามนายวิจัยสุขรมเป็นทนายฝ่ายโจทย์
นางสุภาพรปรณีสนาพรภรรยาของนายบัญชา
นายวิชัยอุดมธนพัฒน์เป็นทนายฝ่ายโจทย์
และพลตำรวจตรีธารินจันทราทิพย์จำเลยที่ สาม
เป็นผู้ก่อเหตุยิงสี่คนแรก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะสืบเนื่องจากคู่ความทั้งสองฝ่าย
พิพาทกันหลายคดีต่อเนื่องหลายปีแล้ว
เริ่มต้นจากคดีแพ่งพิพาทเกี่ยวกับที่ดิน
และทั้งสองฝ่ายมีการฟ้องคดีอาญากันอีกหลายคดี
รวมถึงคดีที่มีการนัดพิจารณาในวันนี้
เป็นการฟ้องคดีอาญาข้อหาฟ้องเท็จและเบิกความเท็จ
ซึ่งอยู่ระหว่างการสืบพยานฝ่ายจำเลย
การพิจารณาคดีที่ผ่านมามีการโต้เถียงกัน
ของทั้งสองฝ่ายอยู่บ่อยครั้ง
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะคะไปดูเหตุการณ์
ซึ่งเราได้จำลองให้ดูนะคะ
จะได้เห็นชัดในช่วงการพิจารณาคดีในศาล
ว่ามันเกิดขึ้นอย่างไรเป็นอย่างไรค่ะ
คือวันนี้ค่ะศาลได้มีการนัดคู่ความมาสืบพยานจำเลย
ขณะเกิดเหตุองค์คณะผู้พิพากษายังไม่ได้มีการ
ขึ้นนั่งพิจารณาคดีเนื่องจากว่าคู่ความในคดีเนี่ย

ในช่วงที่เจ้าหน้าที่หน้าบันลังเดินออกจากห้องพิจารณาคดี
ปรากฏว่าระหว่างนั้นแหละค่ะทั้งสองฝ่ายได้มีการโต้เถียงกันอย่างรุนแรง
ต่อหน้าบันลังก่อนที่พลตำรวจตรีธารินจำเลยที่สาม
จะก่อเหตุที่ไม่คาดคิดขึ้น
ชักอาวุธปืนออกมาแล้วก็ยิงใส่คู่กรณีหลายนัดซ้อน
ก็เลยทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บแบบนี้ค่ะ
ต่อมาตำรวจศาลซึ่งอยู่หน้าห้องพิจารณาคดี
ก็เลยเข้ามาใช้อาวุธปืนประจำกาย
ยิงพลตำรวจตรีธารินก่อนที่จะควบคุมตัวนำส่งโรงพยาบาล
และสุดท้ายเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะหลังจากที่ได้รับทราบข่าวนี้
ลงพื้นที่ทันทีค่ะคุณภูริพัฒน์บุญนิน
พร้อมทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะเดินทางไปที่ศาลเลย
แล้วก็ไปสอบถามแม่ค้าขายอาหารอยู่ด้านหลังศาล
แม่ค้าเลยเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะบอกว่า
ตอนเกิดเหตุได้ยินเสียงคล้ายเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
แต่ตอนนั้นคิดว่าเป็นเสียงก่อสร้าง
เพราะในศาลมีการก่อสร้างอยู่ด้วย
มารู้ทีหลังว่าเป็นเสียงปืนยิงกัน
ตอนแม่บ้านศาลวิ่งออกมาจากด้านหลัง
แล้วก็ตะโกนบอกว่าตกใจเขายิงกัน

มีรถพยาบาล ห้าถึงหก คันวิ่งเข้ามาในศาล
ชาวบ้านก็สงสัยว่าทำไมถึงเอาปืนเข้าไปได้
แล้วไม่มีการตรวจสอบเลย
หรือนี่เป็นการสงสัยของแม่ค้านะคะฟังเสียงหน่อยค่ะ
ได้ยินค่ะ แล้ว กี่นัดก็ ไม่ไม่ไม่ได้นับเหมือนกันนะคะแต่คือแบบ เสียง มันแบบดังแบบไกลๆอะค่ะ ปังปังอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ค่ะ ประมาณกี่นัดตอนนั้นน่ะ อืม อืมเสียงประมาณไหนอะเสียง อืมก็ก็หลายนัดเหมือนกันเรา ได้ยิน ตอนนั้นเนี่ยเรานึกว่ามันเป็นเสียงอะไรตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นนึกว่าเป็นเสียงก่อสร้างเขา
การก่อสร้างที่ศาลอยู่อะค่ะแบบมีเสียงอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วแต่ก็ไม่คิดว่า

เสียงยิงกันนะคะ อืมพอเรามารู้ว่าเป็นเสียงยิงกันตอนไหนอะ ตอน สายๆแล้วค่ะประมาณสิบ เก้าโมงสิบโมงอะค่ะ
ก็มีแม่บ้านวิ่งออกมาจากหลังข้างหลังศาลนะคะ
แล้วก็พูดว่ายิงกันยิงกันแล้วก็ไม่รู้ว่ายิงอะไรกัน
คุณผู้ชมค่ะส่วนอาการผู้บาดเจ็บตอนนี้นะคะ
นายวิชัยเบื้องต้นอาการปลอดภัยแล้ว
ส่วนนางสุภาพรตอนนี้อยู่ระหว่างการรักษาตัว
มาดูประวัติมือปืนกันหน่อย
ประวัติผู้ก่อเหตุพลตำรวจตรีธารินจันทราทิพย์
อดีตเคยดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญหลายตำแหน่งด้วยกันนะคะ
เช่น ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชายนาฏ
และเกษียณอายุราชการตำแหน่งสุดท้ายคือรองเจรตำรวจค่ะ
ส่วนนายบัญชาปรมีสนาพรผู้เสียชีวิต
เป็นทั้งทนายความแล้วก็เป็นโจทย์ในคดีนี้

เคยเป็นคณะกรรมาธิการประจำคณะกรรมธิการ
การศึกษาตรวจสอบเรื่องการทุจริตและประพฤติมิชชอบวุฒิสภา
อดีตสมาชิกสภาปฏิรูปประเทศหรือสปท.
อดีตสมาชิกสมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
และอดีตทนายความคดีจำนำข้าว
ของนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ที่สำคัญเคยเป็นทนายความ
ให้กับกลุ่มบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศไทย

แพ้คดีที่มีการฟ้องร้องปมปัญหาที่ดินในพื้นที่
ซึ่งพื้นที่นะคะที่เกิดปมปัญหาก็คือ
อยู่ที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
มูลค่าพื้นที่จุดนี้ที่เป็นปัญหากันเนี่ยนะคะ

และคดีนี้ยืดเยื้อกันมานานมากกว่าสิบปี
ซึ่งแยกออกเป็นคดีอาญาข้อหาฟ้องเท็จ
โดยกลุ่มผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
นำหลักฐานเป็นเอกสารการครอบครองสิทธิ์ที่ดิน

มายื่นให้กับเจ้าหน้าที่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ให้ตรวจสอบที่ดิน แปดสิบหก แปลงจำนวน สามพันแปดร้อย ไร่
จำนวนนี้เนี่ยนะคะให้ที่ให้ตรวจสอบอยู่ในพื้นที่
บ้านตาเลียวตำบลเขาแก้วอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
หลังจากมีการเชื่อว่าจุดนี้มีการครอบครองเอกสารสิทธิ์

คุณผู้ชมสำหรับประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น

ก็ต้องกลับมาตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น
กับระบบรักษาความปลอดภัยกระบวนการยุติธรรมไทย
ไม่ว่าจะเป็นที่ศาลไม่ว่าจะเป็นที่โรงพัก

ไม่ว่าจะแหกคุกที่ศาลแหกคุกที่โรงพักนะ